คดีที่เหมือนกับว่าจะเริ่มซาไปแล้ว
เรื่องของคดีคุณป้าทุบรถนั่นเองนะครับ
วันนี้ก็เดินทางไปพร้อมกับทนายความ
ไปแจ้งข้อหากับผู้หญิงที่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านของคุณป้า

เรื่องของการให้การเท็จที่ว่าคุณป้ามีการพกอาวุธ
มีการข่มขู่ต่างนานนะครับ
วันนี้นางสาวบุญศรีแล้วก็นางสาวรัตนชัดแสงหยกตรการ
พร้อมด้วยนายอนันตชัยชัยเดชทนายความ
เดินทางไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม

เพื่อไปแจ้งความเอาผิดกับนางสาวรัชนีกรเลิศวาสนา

ในข้อหาแจ้งความเท็จให้ได้รับโทษทางอาญาเพิ่มเติม
โดยนายอันนั้นเนี่ยก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุครับ
นางสาวมณีรัฐได้ใช้ขวานทุบรถของนางสาวรัชนีกร

และวันเกิดเหตุนางสาวรัชนีกรก็เข้าแจ้งความกับตำรวจ
กล่าวหาว่านางสาวมณีรัฐกับพวกเนี่ย
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์พกอาวุธและข่มขู่

เพราะว่าขวาและเสียมที่ป้าใช้
ไม่ได้เป็นอาวุธโดยสภาพมันเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตร

แล้วก็จากการที่ไปตรวจสอบภาพจากวีดีโอในวันเกิดเหตุ

ช่วงบ่าย สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไปตรวจสอบแล้วนะ
พบว่าเมื่อป้าทั้งสองพยายามที่จะเรียกให้คู่กรณี
คือนางสาวรัชนีกรมาเลื่อนรถให้เพื่อไม่ให้ขวางประตูบ้าน
แต่ปรากฏว่าคู่กรณีก็ยังไม่ยอมมาเลื่อนรถให้
แต่กลับลงมาจากรถแล้วก็มายืนโทรศัพท์ต่ออีกนะ
จนกระทั่งป้าที่ถูกกระทำมายาวนาน
ก็พยายามที่จะใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเองด้วยการใช้ขวานทุบรถ
พร้อมทั้งนำเอกสารต่างที่มีทั้งเรื่องของคำสั่งสาร
ที่สั่งปรับสำนักงานเขตประเวท
และเตือนผู้ว่ากรุงเทพมหานครมาแสดงให้คู่กรณีดู
ให้เห็นว่าผู้เสียหายก็คือคุณป้าทั้งสองคน
ได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากการที่ผู้ประกอบการตลาด
ไม่เข้ามาดูแลและให้มีการจอดรถขวางหน้าบ้านเป็นประจำ
บอกว่าเดือดร้อนแบบนี้มานานเกือบสิบปีแล้ว
นางสาวรัตนชัดบอกว่าหลังเกิดเหตุคู่กรณี
ได้ให้คนติดต่อมาเพื่อที่จะต้องการดูแล
ความเสียหายทั้งหมดค่าเสียหายทั้งหมด
แต่ป้าบอกว่าก็ไม่อยากรับปากไปเนื่องจากเกรงว่า
เดี๋ยวคนก็คิดว่าจะเป็นการจัดฉากอีก
แต่เอาล่ะก็ยังให้โอกาสนางสาวรัชนีกรคู่กรณี
หากต้องการเจรจาก็ให้ติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่แบบเป็นทางการมานะ
ไม่อยากแบบให้ติดต่อมาส่วนตัวเพราะตอนนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะทุบรถครั้งนี้เป็นการจัดฉากหรือเปล่า
ครับก็เป็นคดีตัวอย่างอีกหนึ่งคดีนะ
ถือว่าคุณป้าก็ต่อสู้มายาวนานแล้วก็สำเร็จเห็นผลด้วยเหมือนกัน